สมุยเมื่อวานนี้นะคะเกิดฝนตกหนักลงมาจนทำให้ดินชุ่มน้ำ
แล้วปรากฏว่าเกิดรีสอร์ทที่เกาะสมุยเนี่ย
พังถล่มลงมาแบบนี้คุณผู้ชมเจ็ดหลังด้วยกันนะคะ
แล้วก็ร้าวไปอีกสามหลังโอ้โหดูสภาพสิคะ

นี่เป็นรีสอร์ทบนเนินเขานะ

มองวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะฮะ
แล้วน้ำกัดซ้อสุดท้ายพังลงมาแบบนี้
ตอนนี้ทางจังหวัดสั่งกันพื้นที่ห้ามเข้าแล้วนะคะเพื่อป้องกันอันตราย
มาดูความคืบหน้ากันหน่อยนะคะสำหรับเหตุการณ์นี้

คือกรณีนี้น้ำไหลลงมาจากเขานะคะ
แล้วก็ทะลักเข้าไปภายในรีสอร์ทแห่งนี้

น้ำเนี่ยกัดเซาะฐานราก
ทำให้ห้องพักพังถล่มลงมาเจ็ดห้อง
ห้องเนี่ยแล้วก็อีกสามห้องเนี่ยเกิดรอยร้าวขึ้น
ทีนี้มูลค่าความเสียหายเบื้องต้นไม่ต่ำกว่าสิบล้านนะคะ

เรื่องนี้ค่ะนายสุธิพงศ์คล้ายอุดม

ก็หลังเกิดเหตุเนี่ยเดินทางลงพื้นที่เลยค่ะ

สั่งการให้เจ้าหน้าที่กั้นพื้นที่โดยรอบห้องพักเลยนะคะ
ห้องพักที่พังถล่มลงมาติดป้ายเลย
ห้ามเข้าพื้นที่ป้องกันอันตราย

ใช่ครับแล้วหลังจากนี้จะมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ลงไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ

เตรียมจะเปิดให้บริการนักท่องเที่ยว
คือตอนนี้นักท่องเที่ยวเริ่มไปแล้วไง

ใช่แล้วเขาเพิ่งจะเปิดจองให้กับนักท่องเที่ยว

และเหตุการณ์นี้พอเกิดขึ้นมาก็ทำให้ต้องเลื่อนออกไปก่อน

ประเด็นที่ผู้จัดการรีสอร์ทระบุว่า
เหตุการณ์นี้เกิดจากกระแสน้ำปริมาณมาก
ระบายผ่านท่อลอดจากอีกฝากถนน
ซึ่งเป็นโครงการก่อสร้างใหม่ของกรมทางหลวงครับ
ตรงนี้ทำให้ทิศทางน้ำเปลี่ยน
เออเนี่ยฮะคือเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะ
ถ้ามีการก่อสร้างถนนการวางท่อเป็นยังไง
ทิศทางน้ำที่ลงท่อระบายน้ำหรือมันจะไหลอยู่ใต้ดิน
แล้วลงมาที่รีสอร์ทเพราะรีสอร์ทส่วนใหญ่ที่สมุยเนี่ย

ต้องมีการระบายน้ำที่ดีไม่งั้นนะฐานรากมันจะพังเอา
ถูกค่ะทีนี้กรณีน้ำที่เนี่ยไหลทะลักมาแบบนี้
คือพอน้ำเปลี่ยนทิศปุ๊บน้ำเข้ามาในรีสอร์ท
ก็เลยสุดท้ายเนี่ยนะคะก็เลยเกิดภาพอย่างที่เห็นขึ้นมา
ทีนี้นายช่างสมเกียรติโมควงศ์นายช่างโครงการทางหลวงที่ สี่หนึ่ง

ก็ชี้แจงออกมาว่า กรมทางหลวงได้ขยายผิวการจราจร
แล้วก็ปรับปรุงร่องระบายน้ำริมถนนเท่านั้น
อันนี้ไม่ได้วางท่อระบายน้ำลอดใต้ถนนเพิ่มแต่อย่างใด
แต่เป็นท่อเดิมที่ฝังเอาไว้เกือบสี่สิบปีมาแล้ว
ก็คือขยายถนนจริงขยายให้กว้างขึ้น
ทำถนนใหม่จริงแต่ท่อไม่ได้ไปยุ่งเลย
ท่อขยายด้วยซ้ำ
เขาบอกแบบนี้เป็นแนวท่อเดิมเลย
เดิมมา สี่สิบ ปีก่อน
แล้วน้ำมันทะลักล้นลงไปใต้ดินแบบนั้นได้ไง

ใช่ ก็มีการตั้งคำถามเดี๋ยวคงต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียด
แต่ว่าท่อเดิมที่เขาฝังไว้สี่สิบปีมาแล้ว
คือท่อเนี่ยทำตั้งแต่สร้างถนนครั้งแรก อะนะคะครับ
แต่ว่า สองสามวันมาเนี้ย
ภัยธรรมชาติฝนตกหนักอันนี้ห้ามไม่ได้
ตกหนักทีนี้พอตกหนักทีไรกระแสน้ำไหลแรงอะนะคะ
แล้วก็เนี่ยค่ะก็จะเป็นปัญหานี้อย่างนี้แต่ว่าครั้งนี้รุนแรงมาก

บอกว่าฝนมันตกหนักกว่าทุกครั้ง ใช่
มันก็เลยมีน้ำอยู่ใต้ดิน

แล้วถ้าฝนตกหนักแบบนี้อีกจะเป็นยังไง

คุณจะต้องทำท่อทำอะไรใหม่อีกหรือเปล่า

เพราะลักษณะภูมิประเทศของเกาะ

ใช่แต่เห็นว่าทางจังหวัดจะหารือกับหน่วยงานเนอะ

ในการที่จะแก้ไขปัญหานี้ต่อไปนะครับ